คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เช้านี้เป็นเรื่องน่ายินดี
แต่ว่ามีดราม่าตามมาคุณผู้ชมค่ะ
งานเข้าแล้วคุณผู้ชมค่ะเมื่อคุณผู้ชมรู้ดีนะคะ
แหวนแหวนปวริสาเนี่ยก็ออกคงออกข่าวนะว่าเขาเนี่ย
จบการศึกษานะคะมาทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ
จากฮาวาดคุณผู้ชมแต่ว่ามีดราม่าตามมา
มีคนสงสัยว่าเอ้ยนี่หลักสูตรที่จบมากำมันลอหรือเปล่า
อันนี้คือในเว็บไซต์ดังนะคะเขาก็มีการโพสต์
ตั้งกระทู้ถามกันขึ้นมาคุณผู้ชม
งานนี้เจ้าตัวเลยโพสต์ชี้แจงนะคะว่าเป็นความเข้าใจผิด
ซึ่งเกี่ยวกับการพัฒนาผู้บริหารจริงค่ะ
แล้วก็มีค่าเทอมแพงถึงห้าหมื่นเหรียญ
บวกลบคูณหารก็ราวๆแหมดิฉันงงไปหมดเลย
ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นล้านแปดละกันตีให้เลขกลม

ก็ใช้เวลาเรียนหนึ่งปีสองเดือนจริงค่ะ
งานนี้เจ้าตัวชิลค่ะพร้อมชี้แจงกับบันเทิงไทยรัฐเร็วนี้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
คือมันมีคอมเมนต์ไปเม้นต์นะคะ
ว่าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคุณแหวนจะต้องออกตัวว่า
ซึ่งจริงแล้วมันจบยากมากว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าแหวนเองเนี่ยไปเรียนจริงหรือเปล่า
ไปเรียนถึง๒๐คอร์ส๒๐ครั้งอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าแหวนก็มาตอบใต้คอมเมนต์นั้นเลยนะคะ
ทำให้ถือว่าคนที่ไปเม้นต์ในทางที่อาจจะไม่เข้าใจเนี่ย

หรือว่าใครที่กำลังด่าเธออยู่แคลงใจเธออยู่เนี่ย
ก็ได้เคลียร์กันไปพร้อมกันว่าเธอไปเรียนจริง

แต่เมืองนอกเลยเมืองไทยเองก็มีหลายหลักสูตรนะคุณผู้ชม

แล้วก็เร็วนี้รอติดตามทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าคุณแหวนเนี่ยจะมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยนะจ๊ะมาตอบคำถาม
อาจจะด้วยอย่างหนึ่งดิฉันว่าเธอมีการอัพภาพ

เรียนจบแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็มีธีมการศึกษาใช่ไหมคะ
เพื่อนดาราก็ไปร่วมแสดงความยินดีกันเยอะ
อาจจะมีความหมั่นจากคนรอบข้างก็เป็นได้
อันนี้สวยรวยมากการศึกษาดีช่วยไม่ได้จริงค่ะคุณผู้ชม
ก็อาจจะเย็นแล้วกันให้เธอค่อยอธิบายตามเรื่องตามราวของเธอไปด้วยนะคะ